เปิดปากกับภาคภูมิ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้
เราจะคุยกันในเรื่องของน้องการ์ตูน
เชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านน่าจะจำเรื่องราวของ

ผมย้อนเท้าความหน่อยนะฮะเดี๋ยววันนี้คุณแม่จะมาคุยกับผมนะครับ
มีคุณกันจอมพลังแล้วก็ทนายความด้วยย้อนไปเมื่อปีห้าเจ็ดนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดในวันนั้น สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะฮะ
ตรงนี้คือร้านสเต็กลุงใหญ่อยู่ปากซอยเอกชัยหนึ่งร้อยสิบเก้า บางบอนกรุงเทพ
มีรถกระบะคันหนึ่งขับพุ่งเข้ามาเสยเข้ามาที่หน้าร้านตรงนี้
อย่างนี้เลยนะฮะ คือคาดว่าอาจจะขับแข่งกันมาหรือจะเร็วอะไรยังไงก็ไม่รู้แล้ว
คนขับเนี่ยเป็นผู้หญิงชื่อคุณน้ำพึ่งอายุยี่สิบสองปี
คุณน้ำพึ่งถ้าฟังอยู่ดูรายการอยู่นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยทางไทยรัฐทีวี
ทางรายการเปิดปากกับภาคภูมิเราก็อยากจะคุยกับคุณน้ำพึ่งเหมือนกัน
อยากจะชี้แจงแบบไหนอย่างไรเนี่ยบอกมาได้เลย พุ่งเข้ามาแบบนี้เนี่ย
ลูกสาวคือน้องการ์ตูนตอนนั้นอายุห้าขวบวันนี้สิบสี่ปีแล้ว คุณพนุทัศน์
คุณพ่อเจ้าของร้านเสียชีวิต ส่วนนี้คือน้องการ์ตูนนะฮะ น้องการ์ตูน
บาดเจ็บสาหัสกระทบกระเทือนทางสมอง ตาก็มองไม่เห็น ตอนนี้ต้อง
เป็นผู้ป่วยติดเตียงรักษาตัวต่อเนื่องเรื่อยมา คดีเนี่ยนะครับ
พฤศจิกายนปีห้าเก้าสารตัดสินจำคุกคนขับรถคันนั้นก็คือคนที่
น้ำพึ่ง โทษจำคุกที่ศาลลงแล้วมีการลดเนื่องจากสารภาพ
ทำผิดครั้งแรกเลยเนี่ยจำคุกไปหนึ่งปี พ้นโทษมาแล้ว ให้ชดใช้
เยียวยาต่างๆในคดีทางแพ่งเนี่ยเป็นเงินหกล้านกว่าบาท พร้อม
กับค่าซ่อมรถสามแสนกว่าบาทเป็นรถของทางร้านนะฮะของทางผู้ที่
เสียชีวิตที่เขาจอดอยู่ที่ร้านพังเสียหายไปด้วยเนี่ยรวม
แล้วหกล้านเจ็ดท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะ พ้นโทษมาแล้วนะทางอาญานะ
แต่คุณแม่ของน้องการ์ตูนก็คือคุณแม่กอล์ฟ บอกไม่เคยได้
เงินแม้แต่บาทเดียวจากทางคู่กรณี ต้องไปจ่ายค่ารักษาพยาบาล
ลูกนะฮะไหนจะเรื่องของ ร้านสเต็กที่ต้องทำมาหากินแทนสามี
ที่เสียชีวิตไปแล้วอีกเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมีลูกคนเดียวเนี่ย
คือน้องการ์ตูนเนี่ย และวันนี้ คุณแม่ ของน้องการ์ตูนออกมา
โพสต์ล่าสุดบอกช่วยหน่อยเถอะ ช่วยหน่อยเถอะเพราะคดีมันจะ
หมดอายุความมันจะครบสิบปีแล้วจะทำยังไงดียังไม่ได้เงิน
ชดเชยเยียวยาแม้แต่บาทเดียวยังตามคู่กรณีไม่เจอคู่กรณี
เนี่ยพูดตรงก็คือไม่มีไม่หนีไม่จ่าย แล้วจะทำยังไงกัน
ล่าสุดคุณกันจอมพลังเข้ามาช่วยเหลือคุณแม่ของน้องการ์ตูนแล้วด้วยนะครับ
วันนี้แขกรับเชิญในรายการเปิดปากกับภาคภูมิครับแม่กอล์ฟ
นะฮะคุณสลัญญาชำนิคุณแม่ของน้องการ์ตูนนะครับคุณกันจอม
พลัง และทนายโรสทนายอังสวีอนุวัฒน์รุจิกรนะครับอนุกรรมการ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
ทนายโรสนะฮะคุณกันจอมพลังแม่ก๊อฟนะครับ
ก๊อฟครับผมต้องแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้งจริง
แม้จะผ่านมาเกือบสิบปีแล้วนะ เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตคือ ขอบคุณค่ะ
ภาพของน้องการ์ตูนขออนุญาตให้ท่านผู้ชมเห็นได้ไหมฮะ ได้ค่ะ
ยินดีเปิดเผยค่ะ อ่าผมเชื่อว่าทุกท่านก็อยากจะทราบว่าน้องการ์ตูน
ปัจจุบันเป็นอย่างไรกันบ้างเอาอาการของน้องการ์ตูนก่อนนะค่ะ
ตั้งแต่วันนั้นวันเกิดเหตุเอาวันเกิดเหตุก่อนอย่างที่เล่าให้ฟังนะฮะใช่ค่ะ
แล้วอาการของน้องการ์ตูนตั้งแต่เริ่มแรกเป็นยังไงครับ
ก็ถ้าตั้งแต่รถชนวันแรกเลยนะคะก็คือน้องบาดเจ็บสาหัสมาก
ตรงสมองส่วนเดียวเลยตรงตั้งแต่หัวลงมาตรงนี้ไม่เป็นอะไรเลย
พ่อเอาตัวบังได้หมดเว้นหัวอย่างเดียว คือตอนตอนที่หน้าร้านคือรถพุ่งเข้ามาตรง
ใช่เพราะก็คือตอนวิ่งหายังไงก็หาไม่เจอภาวนาให้อยู่ข้างบนบ้าน
เล่นกันอยู่หรือแบบออกมาข้างนอกทีก็คือเจอกันก่อนตรงป้ายหน้าร้านพอดีเลยค่ะ
คือรถพุ่งเข้ามาเนี่ยเข้าป้ายหน้าร้านเลยเหรอเข้าไปในร้านแต่ว่าพ่อกับลูกอะ
กำลังเก็บร้านกันอยู่อ่าตรงกำลังจะเข็นป้ายร้านเก็บอะค่ะ
แล้วก็นั่นอะตรงป้ายร้านนอนใต้ป้ายร้านชื่อร้านเลย
พ่อนอนกอดน้องอยู่ คือลูกสาวห้าขวบก็ช่วยพ่อเข็นป้าย
ใช่ก็เขาก็ช่วยกันเก็บกำลังจะเก็บร้านแล้วค่ะ
ก็เก็บป้ายแล้วจะเก็บโต๊ะต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือมันคงมาจังหวะเร็วมาก
แล้วก็ที่เห็นคือภาพคือพ่อนอนกอดน้องแต่มือแผลไปแล้ว
น้องนอนอยู่ข้างนี้แต่ตรงสมองน้องอะไหลออกมาเลย
แต่ตัวน้องไม่เป็นอะไรเลยแต่พ่อก็คือเสียชีวิตค่ะที่
ตอนนั้นคุณก๊อฟอยู่ตรงไหนฮะ ตอนนั้นอยู่ในครัวทำกับข้าวให้ลูกค้าอีกเจ้าเดียว
กำลังจะกลับบ้านกันแล้วค่ะก็เลยเร่งเก็บหน้าร้านกันจะกลับบ้านกัน
ก็เลยเลยอยู่ในครัวทำกับข้าวให้ลูกค้าเจ้าสุดท้ายโชคดีที่ลูกค้าเรียกลูกค้าไปนั่งในร้าน
เพราะว่าจะเก็บโต๊ะไม่งั้นลูกค้าก็ โดนไปด้วยค่ะ
คุณพ่อเสียชีวิตน้องการ์ตูนสาหัสค่ะคนขับรถ ก็ไม่เป็นไรเลยค่ะ
ไม่เป็นไรเลย อาการน้องการ์ตูนวันนั้นสาหัสเข้าโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ คุณหมอบอกว่ายังไงบ้างในวันนั้น
โรงพยาบาลแรกรักษาไม่ได้เขาก็โคโรงพยาบาลใหม่อีกโรงพยาบาลหนึ่ง
ที่เขาเชื่อมต่อกันก็ไปโรงพักที่สองก็ระหว่างนั้นต้องบอกก่อนว่า
มีคุณตาคุณยายไปเป็นเพื่อนอ่าแล้วก็เราอยู่ดูเรื่องศพของแฟนก่อนนะคะ
กว่าจะได้ไปเจอน้องอีกทีก็คือตีสี่แต่ในระหว่างนั้นก็จะมีคนโทรบอกว่าน้องเสียตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
คือคนที่อยู่ไปตามไปด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเดี๋ยวตีสี่เราไปก็คือไปไปดูน้องก็คือ
ไม่สามารถทำอะไรน้องได้นอกจากช่วยเหลือเบื้องต้น
เพราะว่าน้องเหมือนกับทุกอย่างดอบลงเสียเลือดมากแล้วเขาก็เป็นคนเกร็ดเลือดต่ำ
ก็จะไหลออกตลอดเวลาก็คือรออย่างเดียวคือรอ
หมอบอกว่ารอไม่เกินเช้าแปดโมงเช้าน้องน่าจะเสียเพราะม่านตาปิดแล้วเหลือสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ

น้องเหมือนเราไปคุยกับน้องแล้วเหมือนกับว่าฮึดสู้อะค่ะ
แล้วเขาก็เหมือนกับเขาคือจริงก็คือกลายว่าอยู่ดีมันเหมือนมีปฏิหารว่า
มันสามารถเข้าไปผ่าตัดได้เลยหลังจากนั้นมาที่เราคุยไม่เกินชั่วโมงหนึ่งอะค่ะ
แต่อาการที่น้องเป็นอยู่ก็คือ
สมอง ก็คือสมองเสียหายโดนทำลายเป็นแกนสมองเลยค่ะ
ก็คือไกลว่ารับรู้รถมองเห็นหรือการได้ยินจะโดนทำลายหมดเลย
ตาตาบอดทั้งสองข้าง

ข้างไหนฮะ น่าจะประมาณข้างนี้ค่ะแววแวว
ผมขออนุญาตเห็นภาพน้องการ์ตูนล่าสุดได้ไหมฮะ ได้ค่ะได้ค่ะ
คุณแม่อนุญาตนะ ได้ค่ะยินดีค่ะ

ปัจจุบันอายุสิบสี่ปีค่ะ
จากห้าขวบในวันนั้น ใช่ค่ะ

คุณพ่อเสียชีวิตลูกก็อยู่ดูแลลูกคนเดียวณขณะนี้ ใช่ค่ะ
คือถ้าดูจากจากลักษณะของน้องการ์ตูนก็ก็เติบโตตามวัยไหมฮะ เติบโตตามวัยเลยค่ะ
ก็คือถ้าอันนี้คือตอนห้าขวบใช่ไหมใช่ค่ะห้าขวบ
ปัจจุบันสิบสี่แต่น้องนอนติดเตียงถูกต้องค่ะ
นี่ใช่ไหมฮะ อันนี้เริ่มค่อยค่อยโตขึ้นเรื่อยเรื่อยค่ะ
อาการอย่างอื่นนะขณะนี้ไม่มีอะไรนอกจาก
นอกจากอย่างที่บอกก็คือสมองทำงานไม่ได้
ตามองไม่เห็นน้องทำตามสั่งไม่ได้
หูได้ยินข้างเดียว คิดว่าได้ยินข้างนึงแต่ว่าไม่รู้ว่าเขารับรู้ได้แค่ไหนค่ะอืมก็
ก็ต้องคอยกายภาพใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ
แขนขาแล้วก็คอยยกยกแข้งยกขาคอยดูแล อุ้มใส่รถเข็นแล้วก็อุ้มกลับมาอะไรอย่างเงี้ย
เข็นไปหน้าบ้านก็แค่หน้าบ้านนิดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เปิดเข็นไปสระผมให้ทำสปาเท้าให้เขาคืออยู่ในบ้านทำให้เหมือนเขาเป็นคนที่ปกติที่สุดอะค่ะ
ทานข้าวยังไงฮะ หน้าท้องค่ะ
เข้าทางหน้าท้อง ก็คืออาหารปั่นค่ะ
คือได้ได้คุยกับกับลูกคือคุณแม่คิดว่าเชื่อว่าน้องการ์ตูนน่าจะพอรับรู้อะไรได้แล้วได้คุยกับลูกสาวแบบไหนอะไรยังไงบ้างฮะ
ก็คุยกันเล่นเล่นว่าเป็นยังไงทำอะไรอยู่วันนี้เหนื่อยแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยวันนี้กินอะไรหรือยังรีบนอนนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะคุยเล่นกับเขา
ดื้อไหมอะไรอย่างเงี้ยยายบ่นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปหยอกไปหอมเขาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็บางทีเราก็จะคุยแบบคุยแต่เรื่องเรื่องแบบสนุกสนานให้เขาฟังตลอดเพราะว่าไม่เคยอยากให้เขาให้เขารู้ว่าเขาเป็นคนป่วยอะ
เขารับรู้ได้ไหมฮะตอนที่ไปคุยไปสื่อสาร
ไม่รู้ว่าเขารับรู้ได้ไหมแต่เราไม่อยากให้เขาถ้าเกิดเขารู้ได้แต่เราก็ไม่อยากให้เขาคิดว่าเขาเป็นภาระ
พ่อกับภาระแม่กับตายายค่ะก็เลยพยายามคุยว่าน้องแค่ป่วยนะเดี๋ยวน้องก็ดีขึ้นเดี๋ยวน้องก็หาย
พูดมาตั้งแต่รถชนครั้งแรกจนวันนี้เก้าปีแล้วก็ยังพูดอยู่อย่างนี้ค่ะ
คือหมายความว่าทางคุณแม่ไม่เคยบอกเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น ถ้า ใช่ค่ะ
ถ้าบอกกับเขาเวลาไปคุยกับเขาก็คือบอกว่าตอนนี้หนูป่วยอยู่นะลูก เดี๋ยวก็ดีขึ้น
เดี๋ยวก็ดีขึ้นหนูยังไม่สบายอยู่หนูเลยหนูเลยลุกขึ้นมาวิ่งเล่นไม่ได้
ลุกขึ้นมาเล่นเวลาตอนหายดีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยตายายก็จะพูดแบบนี้ตลอด

มีโอกาสที่จะจะดีขึ้นหรือว่าจะจะหายอะไรมากกว่านี้ไหมฮะ
หายไม่มีอยู่แล้วค่ะถามว่าดีขึ้นไหมก็ได้เท่านี้เท่าเท่าที่เห็นนี่แหละค่ะ
คือนั่นดีที่สุดสำหรับแม่แล้วนะคะหลังจากที่เราดูมาเก้าปีคือตอนแรกคือแทบจะแบบ
นิ่งตาลอยแขนไม่ยกไม่ตอบสนองไม่อะไรจนเราพยายามกระตุ้นทุกอย่างทำทุกอย่าง
แบบได้เห็นรอยยิ้มที่ที่เห็นในคลิปนั่นแหละค่ะเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากแต่ก็ต้องต้องทนนะคะต้องทำให้ได้ว่าลูกเราอะนะคะ
ไม่มีใครดูแลลูกเราได้ดีเท่าเราอยู่แล้วค่ะ ผมฟังแล้วผม
คิดว่าน้องรับรู้ได้ในสิ่งต่างต่าง ได้ค่ะ รับรู้ได้แน่นอน
คุณกันไปเยี่ยมน้องมา ไปครับพี่ไปเห็นภาพแบบ คือผมแม่งอยากให้
คู่กรณีมาเห็นภาพน้องเลยพี่โคตรของความน่าสงสารเลยอะ
คุณไม่ได้พังแค่ชีวิตเด็กคนนึงนะ แม่งพังทั้งครอบครัวเขาเลยพี่
น้องเนี่ยที่ทุกคนเห็นรูปนะเขายังต้องมีชีวิตที่ สดใส
อนาคตที่ดีแต่ แม่งพังเลยเพราะอะไรรู้ป่ะ น้องอะต้องใช้ชีวิต
อยู่บนเตียงตลอดไป แม่ต้องดูแลน้อง ยังมีต้องมีคนอื่นที่ต้องดูแลน้อง
ทั้งเช้าและกลางคืน ครอบครัวนี้พังต้องมาดูแลน้อง
แล้วคู่กรณีไม่เคยมาเยียวยา ไม่เคยมาดูแล ไม่เคยมาใส่ใจ
ไม่เคยมาเยี่ยมน้องแม้แต่ครั้งเดียวเลยอะ แม่งโคตรน่าสงสาร
เห็นน้อง ไปเห็นน้องยิ้มนะเห็นน้องแบบไอ้นี่นะ
แต่ทุกคนน่ะ เศร้า น้องต้องดูดเสมหะทางสายยาง
กินข้าวทางท้องเด็กคนนึงต้องมาควรที่จะมีชีวิตแบบนี้ไหม
คนทำเนี่ย แม่งไม่มีไม่หนีไม่จ่ายนะพี่
ผมพูดตรงนี้เลยแม่งไม่มีความเป็นคนด้วย
ผมกล้าพูดเลยถ้าไม่ถูกนะท่านมาฟ้องผม
ผมก็อยากจะเจอหน้าท่านเหมือนกัน ถ้าท่านมีความเป็นมนุษย์
ท่านมีความรับผิดชอบท่านทำไปแล้วท่านไม่มีเงินนะ
ท่านมาเยี่ยมเขาสักหน่อยก็ยังดี ครอบครัวเขาตกอยู่ในนรกทั้งเป็นน่ะ
คือท่านผู้ชมฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมเองผมก็ไม่ได้มานั่งดราม่า
ไม่ได้มานั่งอะไรนะแต่ว่า ได้คุยกับคุณก๊อฟ
ก่อนเข้ารายการความจริงเรารับรู้เรื่องราวมาตลอดแล้วล่ะ
ก่อนหน้านี้ก็เคยมา มาพูดมาคุยกันในรายการทางไทยรัฐทีวีตอนนั้น
กับคุณจอมขวัญนะถามตรงกับจอมขวัญ
จนถึงปัจจุบันนี้ผ่านมาเก้าปีใช่ไหม คุณก๊อฟ ใช่ค่ะเก้าปี
บาทเดียวไม่เคยได้ ไม่เคยได้ค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุ
หลังจากนั้นเนี่ยได้เจอคู่กรณีบ้างไหมคนขับรถ
ตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุได้เจอคู่กรณีตอนตอนชั้นสืบสวนตำรวจอะค่ะ
ที่โรงพัก ใช่เรื่องค่าเสียหายล้านที่ได้รับเงินสดเลยก็คือสี่หมื่นบาท
คือค่าเสียหายที่ร้านร้านพังอะค่ะ ตอนนั้นเขาจ่ายมาก่อนสี่หมื่น
ใช่ใช่ค่ะ อ่าหลังจากนั้นก็คือไปเริ่มขึ้นชั้นศาล จนไปขึ้นศาล
กระบวนการชั้นศาลก็เจอในชั้นศาลก็คือมีการให้ไก่เกลี่ยหรืออะไรแบบ
เราก็ไม่ได้ไก่เกลี่ยว่าเขาจะให้เราสองแสนแล้วจบกันอะไรอย่าง
หมายถึงมันไก่เกลี่ยไม่ได้อะค่ะให้เงินสองแสนให้จบหรือให้ไก่
เกลี่ยอย่างเงี้มันไก่เกลี่ยไม่ได้อยู่แล้วทนายแม่ไม่เอาก็คือบอกว่า
แม่ไม่ต้องไก่เกลี่ยเราฟ้องให้เต็มที่สู้ได้แค่ไหน
ก็คือแค่นั้นเราก็คนคนตายคนนึงเด็กสาหัสอีกคนนึง
ค่ะ เอาไม่รวมรถพังกับ ค่ะร้านพังอ่าร้านพังจ่ายมาสี่หมื่น
ใช่ค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าไก่เกลี่ยในเรื่องชั้นศาล จะให้สองแสนเหรอ
แต่เรื่องค่าโรงพยาบาลเขาก็ยืนยันว่าเดี๋ยวจะรับผิดชอบให้ในตอนนั้น
เอาเป็นว่าทางคดีเนี่ย ทางผู้เสียหายคือคุณกอล์ฟ ค่ะ
จากคดีอาญาทางแพ่งเนี่ยก็ฟ้องร้องเรียกไปสิบล้านได้
ใช่ตอนนั้นเรียกสิบล้าน สารท่านก็พิพากษาแล้ว
จำคุกคนขับรถหนึ่งปีและ ให้จ่ายเงินชดเชยเยียวยาทั้งหมดหกล้าน
หกล้านประมาณหกล้านเจ็ดค่ะ หกล้านเจ็ดนะฮะ ทั้งค่าเสียชีวิต
ผู้ที่บาดเจ็บสาหัสแล้วก็เรื่องรถพังเสียหาย
แต่ตั้งแต่วันนั้นไม่ได้ไม่ได้แม้แต่บาทเดียว
ไปถามไปทวงเขาไม่ให้เลยเหรอฮะ
ต้องบอกก่อนว่ามันหลังจากสารตัดสินแล้ว
จริงแม่ไม่ได้มีอำนาจที่จะต้องไปทวงเขาเองได้นะคะ
แม่ต้องแต่งตั้งทนายขึ้นไปเพื่อไปตามตามกระบวนการของกฎหมายค่ะคือ
ให้ทนายไปสืบทรัพย์ดูก่อนถ้ามีถึงถึงจะแจ้งกรมบังคับคดีมายึด
ยึดแล้วถึงจะขายทอดตลาดถึงเราถึงจะได้เงิน
แต่ในระหว่างนั้นคือให้แม่เดินไปเองแล้วไปเจอเขา

มันทำไม่ได้ค่ะในข้อกฎหมายค่ะ
เพราะกฎหมายมันคุ้มครองอยู่อย่างนั้น

คำขอโทษคำบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไง

ไม่เลยค่ะก็คือเจอกันตอนชั้นสอบสวน
เขายังทะเลาะกับเราอยู่เลยเรื่อง
พอเราเถียงเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นเทวดา
จะเอาเงินจากไหนมามาให้เราได้อะไรประมาณนั้น
มันมีคลิปสมัยก่อนตอนนั้นเราอัดไว้แต่นานมากแล้วแล้วก็
เราก็เลยรู้สึกว่าการคุยกับคนลักษณะแบบนี้

เราก็เลยเลือกที่จะเลี่ยงที่จะไม่คุยกัน
ในชั้นสืบสวนของตำรวจ
ก็คือเร่งให้ตำรวจส่ง ส่งส่งสาร
แล้ว หลังจากสารมีคำพิพากษาแล้ว
อะไรแล้วไปเจอกันเขาเขาก็ไม่เคยขอโทษเลย

ครั้งแรกครั้งเดียวที่ขอโทษคือตอนเป็นข่าว
ข่าวตอนข่าวดังข่าวน้องดังเมื่อตอนที่เกิดเหตุใหม่สองเดือน
ที่มีนักข่าวไปที่โรงพักเต็มหมดเลย
ผู้กำกับสอนอบอกว่าควรขอโทษเขาหน่อยเขาถึงขอโทษค่ะ

ใช่ค่ะเขาก็เลยว่าไหนก็ไม่เคยขอโทษแล้วนั้นขอโทษหน่อยละกันนะ
ได้ไหมคู่กรณีก็เลยยกมือขอโทษค่ะแค่นั้น
ไหนไม่เคยขอโทษเลยขอโทษหน่อยได้ไหม

พูดกลับบอกเขาก็เลยยกมือขอโทษ พูดไหม ใช่ค่ะ ขอโทษค่ะแค่เนี้ยค่ะ
ขอโทษค่ะ ค่ะ โอ้โห
ท่านผู้ชมครับทีนี้ล่าสุดเนี่ย คุณแม่ก๊อฟ ได้โพสต์ผ่านทางเฟซบุ๊ก
บอกว่าคดีมันจะครบสิบปีแล้วอยากหาทนายอาสามาช่วยหน่อย
ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าสิบปีแล้วมันหมดอายุความ
จะไปตามสืบทรัพย์เอาทรัพย์จากเขาไม่ได้ ใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ
ว่าเออมันยังไงกันนะแล้วทางคดีจะไปยังไงต่อคุณกันจะช่วยยังไงได้
นี่ล่าสุดไปช่วยเปิดรับบัญชีบริจาคไว้ก่อนด้วยใช่ไหมฮะ
เปิดบริจาคให้น้องครับอย่างน้อยให้น้องมี มีทุนมีเงิน ต่อชีวิตน้อง นะครับตอนนี้ อ่าครับ
เดี๋ยวช่องทางเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะ

คุยกันเรื่องคดีหน่อยว่าจากนี้จะเอายังไงกันต่อ

ผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
วันนี้คุณแม่น้องการ์ตูนนะครับคุณกันจอมพลังและทนายโรสนะครับ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ที่ร้านสเต็กของคุณแม่ซึ่งคุณพ่อเสียชีวิต
การ์ตูนตอนนี้ก็สาหัสติดเตียงอยู่นะครับ อายุสิบสี่ปีแล้ว
คุณแม่กอล์ฟเคยโพสต์เอาไว้ถ้าเป็นเรื่องทางคดีหลักเนี่ยมันมีอยู่สองครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ
ครั้งหนึ่งก็คือเรื่องของการสืบทรัพย์ใช่ไหมครับ
ตอนนั้นคุณแม่กอล์ฟบอกว่า เราเนี่ยต้องไปสืบทรัพย์หลังจากศาลเนี่ยพิพากษาให้เขาต้องชดใช้หกล้านบาท
ถูกต้องค่ะ หกล้านกว่าบาทหกล้านเจ็ดเขาติดคุกไปแล้วหนึ่งปีพ้นโทษมาแล้ว
แต่ ตอนนั้นมันมีช่องโหวทางกฎหมายทำให้คู่กรณีเลี่ยงการชดใช้ตามคำสั่งของศาลมาตลอด
ไม่มีการติดต่อเพื่อเยียวยาหรือให้ความช่วยเหลือจากคู่กรณีภาระตกอยู่ที่แม่ที่ต้องตามสืบทรัพย์เอง
แม่เคยจ้างทนายตามสืบทรัพย์แล้วแต่ตอนนั้นคู่กรณีไม่มีทรัพย์สินให้สืบ ทนายจึงแนะนำให้ยกเลิก
ให้ยกเลิกจ้างแล้วเก็บเงินไว้รักษาน้องดีกว่า จึงยุติการสืบทรัพย์ไป
ครั้งล่าสุดคุณแม่โพสต์อีกครั้ง บอกอีกสองปีคดีจะหมดอายุความนับจากวันที่ศาลตัดสิน
ซึ่งแปลว่าจะหมดสิทธิ์ตามสืบทรัพย์คนผิดที่ปัจจุบันยังคงไร้เงาการติดต่อชดเชยชดใช้ใดๆ
คุณแม่กอล์ฟบอกว่านี่คือยกสุดท้ายก่อนหมดกระบวนการตามกฎหมายแม่ต้องการฟ้องล้มละลายคู่กรณี
ต้องฟ้องล้มละลายแล้วล่ะ คือติดต่อไม่ได้จริงๆเลยเหรอฮะคือเขายังไงเรารู้ไหมว่าเขาอยู่ที่ไหนอะไรยังไง ก็รู้แค่คร่าวๆอะค่ะแต่ว่า ไม่รู้เบอร์โทรไม่รู้อะไรอะไรอย่างเงี้ย รู้ อยู่แถวบางบอนใช่ไหม ย่านบางบอนนั่นแหละ ตอนนั้นเนี่ยมันเคยมีข่าวอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อสักสองสามปีที่แล้วหรือเปล่า ที่คุณวันอยู่บำรุงใช่ค่ะ ใช่

สอสอบางบอนก็เคยเข้ามาช่วยเหลือ ใช่ค่ะใช่
เชิญพ่อของคู่กรณีคุณน้ำพึ่งถ้าดูอยู่นะฮะ
ถ้าอยากชี้แจงอยากจะบอกอะไรยังไงเนี่ยติดต่อไทยรัฐ
ทีวีติดต่อเปิดปากกับภาคภูมิติดต่อไทยรัฐออนไลน์
อะไรยังไงก็ได้เนี่ยติดต่อเข้ามาเลยนะฮะ ผมก็อยากคุย

บอกมาหน่อยญาติพี่น้องคุณน้ำพึ่งก็ได้
นะครับคุณวันเนี่ยเคยเชิญคุณพ่อคุณน้ำพึ่งมาคุย
ด้วย สรุปสุดท้ายก็คือก็ตกลงกันไม่ได้ จะจะโทษพ่อเขา
ก็ไม่ได้นะคะลูกเขาเป็นคนทำก็คือเห็นที่คุณวัน
แจ้งก็คือว่าคุณพ่อเขาบอกเขาช่วยมาล้านกว่าบาทแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงช่วยก็ก็คงให้เงินลูกเขาไป
แต่อันนั้นเราไม่รู้ว่าเขาไปใช้ทำอะไรอะนะคะ
แต่เราแต่มันไม่ได้มาถึง ทาง ไม่ได้มาถึงเราแน่นอนใช่
คดีทางฝั่งอะไรเราเลย มันก็เลยกลายเป็นที่มา ใช่ค่ะ
คงไม่มีไม่หนีไม่จ่าย อีกสองปี คงเป็นอย่างนั้นค่ะ
เหรอฮะจะหมดอายุความ ใช่ค่ะใช่ อีกสองปี ทนายรถมัน
ยังไงฮะคือเอาเอาทางตอนตอนสืบทรัพย์ก่อนค่ะอ่าที่คุณ
จ้างให้เขาสืบทรัพย์เลยไปสืบแล้วมันไม่มีทรัพย์เอาเงินไว้
ไว้ดูแลลูกดีกว่า มันคือยังไงฮะ ก็คือถ้าสมมุติว่าลูกหนี้เนี่ยนะคะ
ก็คือเป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษานะคะเขาไม่มาชำระเงินตามคำพิพากษา
ก็คือทนายก็จะมีหน้าที่ทนายของเราเนี่ย
จะมีหน้าที่ไปสืบทรัพย์เพื่อจะนำมาบังคับคดีตามคำพิพากษา นะคะ
ก็ในระยะเวลา สิบ ปี ค่ะ นับจากมีคำสั่งคำพิพากษาแล้ว
ในสิบปีเนี้ยถ้าเราสืบทรัพย์เจออะไรเนี่ยค่ะ
เราสามารถไปบังคับคดีเอามาให้เราได้ ศาลพิพากษาพฤศจิกายนปีห้าเก้าใช่ไหมฮะ
ค่ะ ก็ หกเก้า พฤศจิกายนหกเก้าจะครบใช่ไหม
ประมาณนั้นค่ะ คือถ้าเราเราต้องเราในฐานะของผู้ถูกกระทำผู้เสียหายเนี่ย
เราต้องไปจ้างทนายเพื่อมาไล่ตามเอาทรัพย์จากคนที่
ที่เป็นฝ่ายผิดเองอย่างเงี้หรอ ใช่ค่ะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ก็
เป็นเป็นตามนั้นค่ะ คุณแม่ก๊อฟระหว่างระหว่างเนี้ย
ผ่านมาตอนนี้ก็แปดเก้าปีแล้วเนาะ เก้าปีที่รถชนดีกว่า
เก้าปีที่รถชนนะไม่เพราะว่าตอนศาลเนี่ยอีกอีกปี
อีกสองปีกว่าจะมีคำพิพากษา ดูแลน้องการ์ตูนเห็นบอก
ค่ารักษาเข้าโรงพยาบาลเองก็ไม่น้อยนะ ค่ะ เท่าไหร่อะไรอะไรยังไงมั้ง
ต้องต้องบอกก่อนว่าตอนแรกที่น้องโดนรถชนมาอยู่โรงพยาบาลมาหกถึงเจ็ดเดือนแล้วกลับมาอยู่บ้าน
ครับ ก็ก็มีค่ารักษาตอนนั้นอยู่ประมาณสามล้านกว่าค่ะอืมอ่า
หลังจากนั้นก็เราก็กลับมาอยู่บ้านก็ซื้ออุปกรณ์อะไรเงี้ยก็มีแบบคนช่วยซื้ออุปกรณ์มีเพจ ดังช่วย
ตอนนั้นช่วยเปิดร้านให้หรืออะไรแบบเนี้ยหลายอย่างนะคะก็คือได้ทำร้านใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ไม่มีอะไรก็ดูแลลูกไปเรื่อยสุดท้ายมันมีจดหมายโนติสมาที่บ้าน
หลังจากนั้นก็คือเราโดนโรงพยาบาลฟ้องค่าโรงพยาบาล โรงพยาบาลที่เราไปรักษาลูกครั้งแรกอะค่ะ
เท่าไหร่ ตอนนั้นโรงพยาบาลตอนหักลบกบหนี้แล้วโรงพยาบาลฟ้องมาสองล้านกว่า
เรายังค้างจ่ายอยู่ อ่า ใช่ใช่ตอนแรกเขาให้ผ่อนเดือนละแปดหมื่นห้า เรา
เราไม่มีเราก็เลยคุยตอนแรกแรกทนายที่ทำเรื่องให้แกว่า เราไม่มีจ่ายเราก็เราเราเราให้
ทิ้งไว้ก่อนละกันเผื่อถ้าเรามีเงินเราค่อยไปเคลียร์เขาอีกทีหนึ่ง
เพราะเราไม่ได้เงินจากคู่กรณีใช่ใช่ใช่เพราะว่าอย่างน้อยเราคิดว่า
อย่างน้อยโรงพยาบาลให้คู่กรณีก็เซ็นด้วยเซ็นเป็นเจ้าของไข้
ตัวเราก็เซ็นเจ้าของไข้แต่แต่ตามหลักความเป็นจริงอย่างที่บอกคือ
โรงพยาบาลเขารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนมีรายได้ชัดเจนคนรู้จักหรืออะไรแบบนี้
แต่กับคู่กรณีคือพอติดคุกมาหรืออะไรเขาหาหลักนั้นไม่ได้
เขาตามกฎหมายก็คือเขาต้องมุ่งหลักที่จะฟ้องคนที่มีหลักรายได้มากอยู่แล้วอะค่ะ

ใช่ฟ้องตาไอ้ฟ้องคุณยายกับฟ้องแม่เพราะตอนแรกคุณยายไปโรงพยาบาลเซ็นก่อน
แม่ไปเซ็นคนที่สองก็ชื่อติดกันเลยแล้วก็นั่นแหละค่ะ
ก็คือมานั่งคุยกับทนาย
ปรึกษาทนายก็เลยบอกว่าถ้าโดนฟ้องไปแล้วเกิด
แล้วแต่สู้คดีจนจบจากโรงพยาบาลเนี่ย

เพราะว่ามันเป็นทรัพย์สินเนอะมันต้องโดนใช่

ตอนนั้นก็คือได้ปรึกษาทนายสุดท้ายแบบ ไม่เคยคิดจะเปิดรับบริจาคต้อง
ต้องเปิดเพื่อจะหาเงินไปเคลียร์โรงพยาบาลให้เขาอะค่ะ

ใช่หนึ่งครั้งเปิดวันนี้ตอนห้าทุ่มเช้าเที่ยงอีกวันไปปิดโดยไม่รู้ยอดอะค่ะ

ก็จ่ายค่ารักษาพยาบาลไปสามล้านได้รวมรวมแล้ว
รวมก็คือโรงพยาบาลลดให้เบสิกเหลือประมาณสองล้านสองล้านนะคะ

ทุกวันนี้ยังต้องพาน้องไปโรงพยาบาล
พาไปค่ะก็ตามปกติการดูแลเด็กป่วยติดเตียงมี
ต้องพบหมอประจำหลายหมออยู่แล้วค่ะ
โดยอาชีพหลักของเราก็คือกลับมาเปิดร้านสเต็กอีกครั้งหนึ่ง ใช่ค่ะ
เพื่อดูแลค่าใช้จ่ายในครอบครัวก็คือลูกสาวของเราหนึ่งคนนี่แหละ
แล้วก็ คนในบ้าน คนในบ้าน
เดี๋ยวเราจะมี ซึ่งทุกท่านน่าจะพอรู้อยู่แล้ว

เพจที่ร้านนะฮะเพจที่ร้านรวมทั้งบัญชีบริจาคที่คุณกันเข้ามาช่วยด้วย
ใช่นี่บัญชีนี่เป็นบัญชีของของแม่และน้องนะครับเพื่อน้องนะเพื่อน้องการ์ตูนเลย
อันนี้คือบัญชีสำหรับผู้ใจบุญทุกท่านผมขอวิงวอนนะใครอยากต่อชีวิตน้อง
ผมขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมบุญด้วยกันนะครับนะตอนนี้ก็มียอดเข้ามาช่วยน้องระดับหนึ่ง
แต่ผมบอกเลยมันไม่มันไม่เพียงพอกับชีวิตคนคนหนึ่งและครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่มันพังไปเลยนะ
มันไม่เพียงพอแต่นี่เรากำลังมาต่อชีวิต ต้องถามว่าทำไมผมถึงเริ่มที่จะเปิดบริจาคให้น้องต่อชีวิตก่อนครับ อ่า
เพราะว่าในเป้าหมายก็คือของแม่เนี่ยอยากจะฟ้องดำเนินคดีแต่ด้วยตัวของแม่เองไปสืบทรัพย์เนี่ย
หนึ่งตอนนี้เอาพูดตรงๆเงินแม่ไม่ไม่มีเลยอะนะเป็นหนี้ด้วยนะครับถามว่าเฮ้ยได้เงินมาเจ็ดล้านทำไมเงินไปไหนหมด
แม่เนี่ยค่าใช้จ่ายดูแลน้องการ์ตูนเยอะมากและเหมือนที่ผมบอกคนดูแลน้องการ์ตูนอีกสองคน ต้องแม่ต้องเลี้ยงหนึ่งคนเนี่ยเลี้ยงดูคนในบ้านอีกห้าคน อยู่คนเดียวนะครับขายของเนี่ยได้เดือนละสามหมื่นไม่พอช่วงโค อ่า
ก็ไม่มีรายได้เลยนะครับรักษาน้องนี่หมดตอนนี้ผมบอกว่าก่อนจะไปเริ่มตรงนู้น ครับ
เอาเงินไว้ต่อชีวิตน้องก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปลุย ก็ค่อยไปลุยกัน อืม
ลดค่าใช้จ่ายอะไรลดได้อย่างเช่นคุณแม่เนี่ยต้องเดินทางไปโรงพยาบาล
ผมให้คุณแม่ให้เบอร์ทีมงานไว้เดี๋ยวโทรฟรีไปเลยรับส่งฟรี
เดือนหนึ่งกี่ครั้งก็ไป นะช่วยกัน

เพราะว่าเราเอารถปกติของเราไปเนี่ยมันไม่ได้
ใช่ไหมมันต้องใช้ลักษณะรถแบบของของกู้ชีพเขา

แล้วก็ผมเมื่อวานประสานท่านปลัดพม ประสานไปที่รองอธิบดีกรมกิจการเด็กนะ ครับ
พอดีเขาทำงานร่วมกับโรงพยาบาลรามา
ก็ให้คุยว่ายานอกรายการบางตัวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่
คือคุณแม่ตอนนี้หมดอะไรช่วยแบบได้เป็นบางครั้งบางคราวเนี่ย
ก็อยากจะช่วยให้คุณแม่หน่อยอนุเคราะห์สงเคราะห์กันไป
แล้วก็ในเรื่องของเงินบริจาคหลายๆท่านก็ไม่ต้องห่วงปลอดภัยได้นะครับ
ผมประสานท่านในอำเภอผมประสานท่านผู้กำกับสภ.พระสมุทรเจดีย์ ครับ
ประสานท่านพมจจังหวัดสมุทรประการเข้ามาดูแลบัญชี
คุณแม่จะเบิกจ่ายก็ต้องมีการแจ้งนะเพื่อความโปร่งใสของบัญชี
จะดำเนินการในตามในเรื่องของการสืบทรัพย์ต่อนะช่วยทุกคนเข้ามาช่วยหมด
นะนอกจากผมยังมีท่านทนายคนอื่นด้วยเดี๋ยวต้องให้คุณแม่เขา อัปเดต ครับ อ่า

สั่งออนไลน์อะไรพวกนี้ก็ได้เผื่อใครจะสั่ง อุดหนุน กัน ได้ ได้
หรือว่าจะไปทานฮะที่ ตอนที่ว่าไปสืบทรัพย์แล้วสืบทรัพย์ไม่ได้เนี่ยฮะ

ต้องบอกก่อนว่าทนายท่านนี้ไม่ได้จ้างนะคะ
เป็นทนายที่เราคือเราใช้ทุกอย่างที่เป็นกระบวนการของรัฐบาลของกฎหมายหมด
ใช่ก็คือกระทรวงยุติธรรมช่วยแต่งตั้งทนายมาให้ท่านหนึ่ง
และให้ทนายท่านเนี้ยคือดำเนินเรื่องสืบทรัพย์ให้ ครับ
ก็เซ็นเอกสารสืบทรัพย์ไปครบปีพี่ทนายก็มาหาแล้วบอกว่า
คุณแม่เดี๋ยวรบกวนเซ็นถอนแต่งตั้งให้หน่อย
แล้วก็ผมไปสืบมาแล้วมันไม่มีอะไรจริงจริง
แต่ถ้าคุณแนะนำคุณแม่ว่าอย่าเพิ่งไปจ้างทนายท่านอื่นที่เสียเงิน
เพราะว่าถ้าจ้างมาเอาเงินไปรักษาน้องก่อนดีกว่าเพราะตอนนี้มันไม่มีอะไร
คือทนายท่านเนี้ยเป็นทนายที่มาช่วยบอกให้ถอนทนายเขาซะ ถอนตัว

แต่ไอ้คำว่าเลิกจ้างหมายถึงว่าไม่ต้องไปจ้างคนอื่นหรอก
ใช่เพราะว่าช่วงนี้เขาเพิ่งออกจากคุกมันจะไม่มีอะไรมาก
เพราะว่าตั้งแต่เขาสืบมาให้คือมันมีแค่มอเตอร์ไซค์เก่าคันเดียวมันขายไม่ได้

ก็เลยบอกว่าหลังจากนี้อย่าเพิ่งจ้างทนายนะแม่ถ้าเอาเงินไปจ้างแม่จะเสียเงินเปล่าเอาเงินไปรักษาน้องก่อน
มันก็ล่วงเลยมาจนสี่ห้าปีที่เราไม่ได้ไม่ได้จ้างทนายอีกเลยเพราะเราไม่
เพราะเราก็ติดต่อเขาไม่ได้แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีทรัพย์มากน้อยขนาดไหนมีอะไรยังไง ใช่
ทนายโรสฮะการการสืบทรัพย์คือสืบเฉพาะตัวคนนั้นเลยใช่ไหม

ก็แสดงว่าตอนนั้นเขาบรรลุนิติภาวะ ไม่หมดสิทธิ์ ใช่ค่ะ
ที่จะไปสืบทรัพย์เอาพ่อแม่ผู้ปกครองอะไรของเขา

ใช่ค่ะก็ต้องสืบตัวเขาว่ามีทรัพย์สินอะไรบ้าง
เช่นเงินในบัญชีธนาคารที่ดินทรัพย์สินอย่างอื่นรถอะไรพวกนี้ค่ะ
ต้องไปสืบมาให้หมดว่าเขามีอะไรบ้าง
ซึ่งทนายท่านนั้นบอกกับแม่ก๊อฟว่าไปสืบมาแล้วล่ะ

ใช่ซึ่งขายไม่ได้แน่ยังน่าจะขายไม่ได้ราคา
แล้วก็เพิ่งออกมาจากคุกพ้นโทษหนึ่งปี
จะยังไม่มีอะไรที่เป็นทรัพย์สินตอนนั้นนะคะ

ก็ถ้าถามว่ารู้สึกไงก็เราเข้าใจพี่ทนายนะคะ

แล้วเขาก็หวังดีที่แจ้งว่าอย่าเพิ่งไปเสียเงินจ้างทนายอีกนะอะไรอย่างเงี้ย
เขาเลยว่าลองดูอีกสักสามสี่ปีอะไรอย่างเงี้
เผื่อเผื่อเขาจะมีอะไรเป็นทรัพย์สินของตัวเองบ้าง
แต่แต่ตอนนั้นเราก็คิดแล้วแหละว่า
ถ้าเกมมันเดินมาตั้งแต่แรกที่รถชนมา
เขาไม่เอาอะไรจะเป็นชิ้นเป็นอันของเขาอยู่แล้วอะค่ะ

หลังจากนั้นเขาสามารถมีอะไรเป็นของตัวเองได้แล้วถูกไหมคะ
แล้วอย่างนี้เขาจะไปเอาเงินจากไหนฮะ
ที่ว่าสารบอกคุณต้องจ่ายเขาหกล้านเจ็ดอะ
ก็กฎหมายให้ความยุติธรรมค่ะ
แต่คนที่ไม่มีความยุติธรรมและไม่มีจิตสำนึกก็

ที่ใช้ช่องว่างทางกฎหมายบางอย่างเล็กๆน้อย
คือกลายเป็นว่าถ้าเราเราไปตามเอาจากเขาไม่ได้
เราก็ทำอะไรได้ไม่ได้มากกว่านี้อย่างนี้ค่ะ
ก็ต้องดูอะค่ะก็คือบรรลุนิติภาวะแล้ว
อย่างที่พี่อุ๋ยบอกอะค่ะก็ผู้ปกครองก็ไม่ได้แล้ว

ถ้าไม่มีก็ต้องตัวเขาคนเดียว
เหมือนที่แม่ก๊อฟบอกเหมือนเหมือนชกชกมวยในอากาศ
ใช่ ค่ะแต่ก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่คุณแม่ถามไว้ตอนต้น
คือจะ ฟ้องล้มละลาย คุณแม่บอกเออณวันนี้ทำไมถึงอยากฟ้องล้มละลาย
ก็พอทราบคร่าวอยู่แล้วจากทนายว่า
ถ้าหลังสิบปีไปแล้วเรามีโอกาสทำอะไรอีก

จนเราก็จนเรื่องเลยมาจนครบอย่างที่ทนายบอกจริง
จริงคือพอมาเหลืออีกสองปีแล้วเราฟ้องล้มละลายได้นะแม่
แต่ก็ได้เท่านั้นนะได้เขาแค่ล้มละลาย
จากล้มละลายเสร็จหลังจากนั้นเราก็ทำอะไรเขาไม่ได้อยู่ดี
เอาเหมือนพูดตรงก็เหมือนเราเอาความสะใจมั้งคือ
สุดท้ายทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลยอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา คุยเรื่องตรงนี้
แล้วคิดว่าที่คุณแม่อยากจะฟ้องล้มละลายเนี่ย
เราควรจะเดินไปทางนั้นไหมหรือมันจะเป็นยังไงกันดีนะ
แล้วจริงแล้วเนี่ยสุดท้ายปลายทางเนี่ยมันจะเป็นยังไง

เปิดปากกับภาคภูมิ
เอาละครับทุกผู้ชมครับคุณแม่ก๊อฟบอกว่า
อยากจะหาทนายมาช่วยหน่อยอยากฟ้องล้มละลายไปเลยตามสืบทรัพย์ไม่ได้
ในขณะที่คดีเหลืออายุความอีกประมาณสัก สามปีได้

ฟ้องล้มละลายอย่างนี้คิดว่าควรจะไปทางนั้นไหมฮะทนายรถ
ก็ถ้าก่อนหมดระยะเวลาบังคับคดีเนี่ยค่ะในสิบปีเนี่ย
ถ้ามันหาอะไรไม่เจอจริงๆอะค่ะก็ก็แนะนำใกล้ๆก็ฟ้องล้มละลายเอาค่ะ
ก็คือให้เจ้าหน้าที่พิทักษัพย์เนี่ยเขาไปรวบรวมทรัพย์สินมาให้เรา
มันมันต่างยังไงระหว่างการสืบทรัพย์ โดยโดยโดยเรา โดยโจทย์กับการฟ้องล้มละลาย
ก็ถ้าเราไปสืบเองบางอย่างที่ที่บางหน่วยงานอย่างเช่นธนาคารอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราอาจจะสืบมายากนิดนึงแต่ถ้าเป็นการฟ้องล้มละลายแล้ว
ให้เจ้าหน้าที่พิทักษัพเนี่ยค่ะเขาไปสืบมาให้
อันนั้นเขาเป็นหน่วยงานราชการเขาจะเข้าถึงได้มากกว่า
คือตอนที่เราสืบเองเนี่ยแม้จะมีทนายไปช่วย
เราก็เจออย่างมากไปดูที่บ้านหรือไปเห็นอะไรของเขา
เห็นมอเตอร์ไซค์เก่าเก่าคันนึงแต่มันลึกไม่ไปถึงเรื่องของ
แบงค์เหลืองบัญชีต่างต่าง แต่ ถ้าฟ้องล้มละลายปุ๊บ ค่ะ ก็ใช่
จะมีเจ้าหน้าที่พิทักษัพย์ที่เป็นหน่วยงานรัฐเนี่ย
เข้ามาช่วยสืบทรัพย์ให้เรา เขาอาจจะได้ไปเจออะไรที่มันมากกว่านั้น ใช่ค่ะ ค่ะ
มีเงินดาวเงินเดือนหักเงินเดือนมา
เพื่อจะมาชำระหนี้ ที่ สารสั่งแล้วยัง ไม่ใช้ ค่ะให้กับเจ้าหนี้ ค่ะ
แต่ทนายโรดบอกว่าควรรอให้ใกล้เวลาเหรอ
ค่ะเพื่อช่วงนี้เผื่อเรายังไม่เจออะไร
แล้วไปเจอทรัพย์สินของเขาเราสามารถเอามาของเราได้เลย ครับ
แม่ก๊อฟมีมีทนายที่ติดต่อหรือว่าอาสาจะเข้ามาช่วยหรือยังฮะ มี
มีแล้วค่ะเริ่มคุยกันบ้างแล้วค่ะ

เขาแนะนำว่าอย่างที่ทนายโรแนะนำเลยก็คือว่า
มันยังมีเวลาเวลาอีกสองปีนิดอย่างเงี้ย
ขอขอโอกาสให้เขาไปตามสืบทรัพย์อีกรอบหนึ่งก่อน
พอใกล้ถึงเวลาอีกสักสามเดือนเขาค่อย
เรื่องล้มละลายค่อยมาว่ากันเดี๋ยวเขาฟ้องล้มละลายให้ค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมฮะอ่าท่านผู้ชมเดี๋ยวเนี่ย

ก็คือสารท่านมีคำพิพากษาพฤศจิกายนสองห้าห้า
ระยะเวลาในการที่ เราจะไปตามสืบทรัพย
เพื่อให้เขาชดใช้หกล้านเจ็ดให้กับเราได้เนี่ย

ปีมันจะไปยันพฤศจิกายนหกเก้า
โดยประมาณ โดยประมาณนะโดยประมาณนะฮะ
ตรงเนี้ย ทนายโรสหรือว่าทนายที่จะมาช่วยคุณแม่กอล์ฟเนี่ย
บอกว่าเราอย่าเพิ่งฟ้องล้มละลายตอนนี้
เพราะพอเขาเป็นบุคคลล้มละลายปุ๊บ

ก็มีเวลาในการที่จะดำเนินการกับเขาได้สามปี

ปลดจากเป็นบุคคลล้มละลาย
ถ้าเราฟ้องตอนนี้เลยมันจะคล่อมกัน
ใช่ไหมมันจะคล่อมเวลาเราจะเสียเวลาตรงเนี้ย

ใกล้ใกล้เวลาจะครบจะครบอายุความสิบปีอะ ค่ะ

ซึ่งใช้เวลาไม่นานในการยื่นฟ้อง ใช่ค่ะ

ก็คือในสามปีเนี่ยค่ะเขาจะเป็นบุกถ้าสารสั่ง
ก็จะเป็นบุคคลล้มละลายไม่สามารถทำนิติกรรมใด

เจ้าหน้าที่ก็จะเข้าไปดำเนินการ
ใช่ค่ะจะพิทักษ์ทรัพย์ต่างๆเอาไว้ให้กับเจ้าหนี้ค่ะ
ถ้าวันนั้นเขายังเหลือมอเตอร์ไซค์เก่าคันเดียวก็

ใช่ค่ะไม่ได้คำขอโทษดีกว่าค่ะ

คิดว่าจะได้การชดใช้เยียวยา

ไม่คิดแล้วค่ะคือถ้าจริงแล้วเกิดเรื่องมาขนาดเนี้ย
ไม่จำเป็นต้องแบบชดใช้ในเงินยอดที่ที่เขากำหนดหรอก
ที่เราเข้าใจได้ในเหตุและผลนะคะตามความเป็นจริง
แต่ว่าการที่มีสมาสำนึกสักนิดนึง
หรืออะไรอย่างนี้มาที่ร้านก็ได้แล้วก็แบบเอาของมาให้น้องบ้าง
หรืออะไรก็ได้กับแพมเพิร์ตหนูมีเดือนนี้หนูมีให้สองห่อนะพี่หรืออะไรอย่างนี้
หรือแบบ รอบนี้หนูซื้อนมให้น้องนะอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่หนูไม่มีเงินที่จะให้อะ
อย่างนี้มันยังพอทำให้เรารู้สึกว่าเขารู้สึกผิดจริงที่เขาทำกับเรา
แต่สิ่งที่เขาขอโทษในวันที่ตำรวจสั่งมันเหมือนกับทำไปอย่างนั้น
แค่แค่เพื่อให้คนอื่นได้เห็นว่าขอโทษแค่นั้นเองจากใจจริงเขาแทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำค่ะ
คุณกันในทางในทางนิตินัยแล้วเนี่ยคิดว่าเขาคงไม่ไม่จ่ายอะไม่มีเงินให้เขา
เขาคงใช้วิธีการในทอดเวลาไปเรื่อยจนหมดทั้งอายุความสืบทรัพย์หรือว่าล้มละลายอะ

ผมผมบอกให้นะกฎแห่งกรรมเนี่ยมันยุติธรรมเสมอนะครับ
ท่านทำเหมือนว่าท่านหลับตาตื่นมาแล้วไม่เคยมีเรื่องนี้เกิดขึ้น
ผมบอกเลยมันเป็นไปไม่ได้ท่านลองคิดใหม่นะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นมาสิบปีที่แล้วสิบปีนี้ยังตามหลอกหลอนท่านอยู่เลยอะ
แล้วท่านก็มีลูกไม่ต่างจากแม่น้องการ์ตูน
ท่านไม่คิดเหรอครับว่าเวรกรรมเนี้ยมันจะไปตกลงที่ลูกหรือครอบครัวท่านบ้าง
ท่านผมบอกเลยนะวันนี้เรื่องมาถึงผมมีคนส่งข้อมูลของท่าน
มาให้ผมเยอะมากไม่ใช่ว่าท่านใช้ชีวิตอยู่เงียบอ่า
ทำตัว low profile แล้วหายไปไม่ใช่นะครับ
รู้ตัวใช่ไหมรู้ รู้ตอนนี้รู้ตัวแล้ว

เวรกรรมกำลังจะตามสนองท่าน อย่างน้อยกฎหมายอาจจะทำอะไรท่านไม่ได้
กฎแห่งกรรม เขาอาจจะทำร้ายท่านก็ได้ ท่านกำลังเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้ลูก
ถ้าสักวันหนึ่งท่านทำแบบนี้ไม่ไปรับผิดชอบกับการกระทำที่ท่านทำ
วันหนึ่งลูกท่านเห็นจะรู้สึกยังไงกับท่าน
เอาเป็นว่าเราก็คงทำอะไรเขาไม่ได้หรอกแม้ว่าเราจะรู้เขาอยู่ที่ไหนอย่างไร
เหมือนที่แม่ก๊อฟบอกความจริงก็รู้แหละแต่ก็ต้องรอเวลานั่นแหละ

ท่านผู้ชมครับฝากท้ายตรงนี้หน่อยนะฮะว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์อดีต
อดีตเลขาธุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ย
แจ้งเข้ามาบอกว่ายังไงให้คุณแม่ก๊อฟเนี่ยลองติดต่อยุติธรรมจังหวัดได้
นะฮะเดี๋ยวจะช่วยเรื่องของทนงทนายหรือว่าอะไรต่างเผื่อจะดูแลให้ได้
ธนกิจเนี่ยช่วยในส่วนของการไกล่เกลี่ยได้

สมมุติทางคู่กรณีมองว่าเฮ้ยวันนี้ฉันอยากมาเยียวยา
แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงยินดีท่านประสานมาที่ผมก็ได้
กระทรวงยุติธรรมก็ได้เดี๋ยวมาคุยกันแต่อย่างน้อยท่านต้องมีความรับผิดชอบ

พันธกิจบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเรื่องเจรจากลายเกลี่ยให้

แล้วก็ทางการล้มละลายต่างก็เหมือนที่เราคุยกันนะครับ
ให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณจริงครับคุณแม่ก๊อฟครับ

ขอบคุณครับขอบคุณคุณกันนะครับขอบคุณทนายโรดด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
พบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับ สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง